ไม่รอช้าเด็กเทพปาดหน้า
ด้วยความโมโหลงเขาราบมันไส้ตัดสินใจปาด

ปาดเหงื่อปาดเหงื่อ ปาด
นี่ หนูไม่ได้มาแข่งมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ อะไร

ไออุปกรณ์รถยนต์ชนิดใดราคาถูกที่สุด

เพลินค่ะนอกจากชอบแต่งหน้าแล้วชอบแต่งรถไหม
ปกติรถไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะหมาย ถึงเรื่องแต่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยถนัดค่ะอุปกรณ์แต่งรถนี่รู้จักบ้างไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าอุปกรณ์แต่งรถที่จะมาเป็นคำถามทั้งห้า พอรู้บ้าง

ออกมาเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นตรงนี้นะคะเราไม่ได้ซื้อนะคะคนเข็นเราไปจุ๊บมานะคะไม่รู้ว่ารถใครบ้างนะโดนจุ๊บของมาเดี๋ยวเช็คกันอีกที
แต่ว่าตอนนี้ค่ะอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณฟ้าคะทั้งห้าชนิดห้าแบบนี้มีถูกไปถึงแพงสุดต้องหาให้เจอ
อันแรกค่ะเครื่องดูดฝุ่นในรถพกพาสะดวกพกพาง่ายเสียบไฟในรถได้เลยนะเอาที่จุดบุหรี่ออกแล้วก็เสียบแทนได้เลย
อันนี้ค่ะที่วางโทรศัพท์ในรถมีไหม จำเป็นเนาะเอาไว้รับใช้แบบว่าเป็นเปิดโฟนอะไรแบบนี้เนาะสะดวกจริงๆเลยนะคะ มีค่ะ
อันนี้เป็นแบบแม่เหล็กส่วนอันนี้เป็นกรอบป้ายทะเบียนค่ะแบบสวยงามกันน้ำกันแดดและปกป้องทะเบียนรถของคุณไม่ให้แดดมันมาโลมเลียได้นะคะ
ส่วนอันนี้เป็นกระจกมองหลังแบบยาว แบบที่ติดรถมาส่วนใหญ่มันจะสั้นเนาะไม่สะใจสายตาไงโดยเฉพาะผู้หญิงนะชอบมาก
ส่วนอันนี้นะคะเป็นถาดยางเอาไว้วางรองเท้าถอดเปลี่ยนได้ทำความสะอาดแบบง่ายมากสะดวกนะคะ
วันนี้ต้องหาให้เจอค่ะว่าอะไรถูกสุดและอะไรแพงที่สุดต้องทำการเรียงจากถูกไปหาแพงคุณมีเวลาหกสิบวินาทีพร้อมไหมคะ
หายใจเข้าลึกสาธุอนุโมทนาขอให้เจอนะคะมีเวลาหกสิบวินาทีเริ่มค่ะ
จริงแล้วไม่ได้ยากหรอกค่ะ สังเกตหน่อยเดานิดหนึ่ง
กรอบป้ายทะเบียนนี้ไม่แน่ใจว่า เท่าไหร่ ผ่านไปแล้วค่ะครึ่งทางค่ะสามสิบวินาที เร่งมือหน่อยนะคะ

สู้
สู้นะคะอย่าให้ความสับสนมาทำลายสมาธิเราได้ค่ะ
สามารถสลับได้ค่ะถ้าไม่พึงใจค่ะเล็งก่อนได้ค่ะ

หมดเวลาเชิญคุณฟ้าตรงนี้เลยค่ะ
เรียบร้อย ดูสับสนเหมือนกวางน้อยมากนะคะ
ตอนนี้ค่ะเรียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงใจคุณผู้ชมไหมคะไม่รู้ว่าตรงใจหรือเปล่าแต่ขอให้ราคาตรงกันกันแล้วกันนะคะจากน้อยสุดไปแพงสุดเราจะเริ่มเฉลยที่กรอบป้ายทะเบียนที่คุณฟ้าเล็งไว้ว่านี่คือสินค้าที่ราคาถูกที่สุดมาดูกันค่ะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่และกรอบป้ายทะเบียนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตรงใจไหมคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถูกไปแพงไปไหม น่าจะพอดี หนูว่าน่าจะพอดีค่ะ
ขอให้สินค้าชิ้นที่สองนะคะกระจกมองหลังแพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะและราคากระจกมองหลังจะทำเงิน ห้าพัน บาทให้คุณฟ้าได้หรือเปล่าราคาอยู่ที่

ข้อแรกก็วิดพื้นแล้วค่ะตอนนี้หมดสิทธิ์สะสม สามหมื่น บาทนะคะแต่ว่ายังมีสิทธิ์ลุ้นรับอีกข้อละ ห้าพัน บาทขอให้โชคดีแล้วกันขอให้ถาดยางรองพื้นนะคะแพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทและราคาอยู่ที่

หนึ่งร้อยโอ้ อีกแล้วโดนอีกแล้วค่ะ

ราคาสูงกว่าถาดรองตรงนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทโอ้ถูกนะ อย่าเพิ่งถอดใจค่ะเรายังมีข้อต่อไปให้ลุ้นนะคะสำหรับนี่เลยค่ะที่วางโทรศัพท์มือถือแบบแม่เหล็ก
ขอให้แพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็แล้วกันจะได้สะสมได้สักทีตอนนี้ยังโบเบอยู่เลยนะคะงั้นมาลุ้นกันว่าราคาเท่าไหร่

โอเค
ที่วางโทรศัพท์แบบแถบแม่เหล็กค่ะราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
แพงกว่ากรอบป้ายทะเบียนจึงทำให้คุณฟ้าตอนนี้สะสมแล้ว ห้าพัน บาท
ขอให้เครื่องดูดฝุ่นแบบมือถือแพงกว่าสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
จะได้สะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
และเครื่องดูดฝุ่นแบบพกผ่าราคาอยู่ที่
บาทเยี่ยมมาก โอ้
สุดยอดมากเลยค่ะและแพงกว่าจริงนะคะ
ราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาททำให้รับเพิ่มอีก ห้าพัน บาทค่ะ
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์ที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้
ก็คือกระจกมองหลังราคาเก้าสิบเก้าบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ
เครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนั่นเอง
วันนี้คุณฟ้านะคะรับไปไม่น้อยเลยค่ะ
ขนาดใสไม่ค่อยรู้ราคาเกี่ยวกับอุปกรณ์ประดับรถยนต์นะคะ
ยังรับไป หนึ่งหมื่น บาท
คุณฟ้ารับเงินรางวัลกลับบ้านไปหนึ่งหมื่นบาท

กลับมาพบความสนุกแบบนี้ได้ใหม่สัปดาห์หน้า
กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
ช่วงเวลาบ่ายวันเสาร์และอาทิตย์ครับ
และตอนนี้ก็ได้เวลาคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทย
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
พันธุ์ไทย Lover Tea แบบเย็น
สามสหายแบบเย็น
พันธุ์ไทยคอฟฟี่แบบเย็น
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ถูก

เอาไปเล่นให้เมียดูพรุ่งนี้
นี่มันเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไหนลองทรงนี่ไงก็ตัดยุ้งข้างนี่ไงก็ตัดยุ้งข้าง
นี่ไงศัตริ์หยุ่งข้า